รวมทั้งเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของผู้ใช้งานทุกคนครับ
เนื่องจากว่าการกระทำลักษณะนี้ถือว่าเป็นการคุกคามสิทธิและเสรีภาพของผู้ใช้งานทั้งหมด
โดยทีมคุกยังเตรียมยื่นเรื่องดังกล่าวเพื่อเสนอให้กับศาลสูงพิจารณาตามกระบวนการทางกฎหมายแล้ว
ขณะที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเตรียมนัดหารือพิเศษกับผู้บริหารเครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อหาทางออกจากประเด็นที่เกิดขึ้นครับ